คุณผู้ชมฮะมาพูดถึงเรื่องของทุกข์ของเจ้าของห้องเช่า

และสิ่งสำคัญก็คือเรื่องของผู้เช่าไม่รักห้อง
ผู้เช่าไม่ดูแลห้องให้ดี
พอจากไปก็เหลือไว้แต่ความเสียหายและความสกปรก
คุณผู้ชมไปดูห้องเช่าห้องนี้นะฮะ
หนู หรือว่าไม่จ่ายอะ จ่ายเขาเลยมั่งอะ โอ้โหอยู่ได้ไงวะ โอ้โห
ตรเน่าอะ

คือหัวอกของเจ้าของห้องเช่าเนี่ย
เขาก็อยากให้ผู้เช่ารักห้องนะฮะ

เวลาที่ท่านอยู่เนี่ยท่านอาศัยเนี่ย

แม้ท่านจะจากไปท่านก็ต้องทำความสะอาดให้เหมือนเดิม

แต่ทีนี้ครับห้องเช่าที่สกปรก
รกรุงรังนี้เหลือเกินนะเพราะว่าลูกสาว
เจ้าของห้องเช่าเนี่ยถึงกับร้องโอ้โหอยู่ได้ยังไงแบบนี้ก็สกปรกเลยนะฮะหลังจากเปิดห้องออกมาพบขยะกองพะเนินเต็มห้องไปหมดในทุกจุดเลยคุณทั้งขยะเปียกขยะแห้ง
ถูกทิ้งให้เน่าเสียเกลื่อนห้องพักไปหมดนะฮะเรียกว่าเดินไปมุมไหนก็เจอแต่ขยะนะครับ
คลิปนี้ถูกโพสต์ไว้ในกลุ่มติดตามข่าวสารแหม่มโพดำ

ว่าเห็นแต่ในทีวีวีรกรรมของผู้เช่าห้อง
ที่ทิ้งความเสียหายทิ้งขยะไว้แบบนี้

คนข้างห้องแอบหนีอยากบอกว่าขมคอมากค่ะ
ขมคอคืออะไร เหม็นเข้าไปแล้วหายใจไม่ออกคือน้ำลายก็ไม่เข้า เหม็นเนี่ยพอมันเห็น
คายก็ไม่ออกอะไรอย่างนี้นะฮะมันเลยขมคอนะครับ
โดยลูกสาวเจ้าของห้องเช่าซึ่งเป็นคนถ่ายเนี่ย

ผู้เช่าคนนี้เป็นนุ่มขับวินมอเตอร์ไซค์มาเช่าห้องอาศัยอยู่นานกว่าหนึ่งปีแล้ว
จ่ายค่าห้องพักตรงตามปกตินะ
กระทั่งสัปดาห์ที่แล้วล่ะครับครบกำหนดจ่ายค่าเช่า
แต่ว่าผู้เช่าเงียบหายไปเลยก็เลยนึกเอกใจ
เลยมานี่เลยฮะมาเรียกอยู่หน้าห้อง
ไม่มีคนเปิดก็ได้กลิ่นเหม็นออกมาจากห้อง
ก็ต้องงัดห้องเข้ามาดูถึงกับตะลึงแหละครับ
ทำไมห้องมันเละเทะขนาดนี้นะฮะ
ก็เลยอัดคลิปมาโพสต์ลงในโลกโซเชียล
เพื่อเป็นการเตือนคนที่ทำธุรกิจห้องเช่า
แล้วก็อยากจะฝากไปถึงผู้เช่าห้องด้วยว่า
อย่าก่อเหตุการณ์แบบนี้กับห้องเช่าที่ไหนเลยนะฮะ
คุณต้องรักคุณต้องดูแลเหมือนเสมือนเป็นเจ้าของห้องจริงนะ